ร้อมเหลือเกินฮะหลอนกว่านี้มีแค่ในภาพยนตร์เท่านั้น
แต่ว่าเรื่องนี้เรื่องจริงพิกัดคือจังหวัดอำนาจเจริญฮะขับ
รถอยู่ดีผีโผล่มาข้างทาง
คำเดียวสั้นทำไมถึงรู้ว่าเป็นผีฮะ

มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยและที่สำคัญขาไม่แตะพื้นไม่มีขาอีกต่างหากครับ
ร้องสนั่นลั่นรถเถียงกันเสียงแตกอยู่ในรถ

ว่าจะบอกคนคืออย่าได้พูดว่าคนเลยนะ

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ใช้คำว่าโคตรในใจหลอนเหลือหลายจริง
ขับรถอยู่ดีมีภาพสโลให้ดู

ขับรถอยู่ดีเจอใครก็ไม่รู้อยู่ข้างทาง
จะเดินก็ไม่เดินอยู่นิ่งไม่ไหวติงฮะ
แล้วจากนั้นมาพยายามที่จะเอาภาพที่ได้จากกล้องหน้ารถ
เอามาขยายในภายหลังพอมาขยายในภายหลัง
มันดูแปลกสองมันดูกลวง
กลวงเขาเรียกว่าทะลุทะลุพอมองไปเหมือนแสงไฟทะลุร่างเข้าไปได้
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือพอขยายที่ขาหาไม่เจอ

คราวนี้แหละสนั่นเลยที่กรี๊ดไปเนี่ยถูกแล้วฮะ
เหตุการณ์นี้บอกอีกทีพิกัดคือจังหวัดอำนาจเจริญ
คนในรถมีทั้งหมดสามคนเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองแล้วก็เถียงกัน
สนั่นหวั่นไหวเลยแล้วเรื่องนี้ชาวเน็ตเขาก็เสียงแตกฮะ

ฝั่งที่เชื่อบอกว่าพี่เอาจริงนะเวลาพี่เจอแบบนี้หนูก็เคยเจอ
และหนูต้องไม่พูดเพราะเคยอ่านมาว่าเวลาเจอแบบนี้
อย่าไปทักเขาเพราะไปทัก เขาเหมือนเรียกเขาขึ้นรถอืม
นี่ฮะอันนี้คือคนฝั่งเชื่อส่วนฝั่งไม่เชื่อ
พี่พี่ดูเขาดีหัวเขาเนี่ยมีไฟส่องกบอยู่เปล่า
เขาอาจจะเป็นคนส่องกบแถวนี้ก็ได้
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ยังไม่มีคำตอบนะครับ
แต่ว่าหลายคนที่เจอแบบนี้ก็เจอเรื่องสุดหลอนข้างถนนได้เหมือนกันนะฮะ